ไปสงขลาหน่อยคุณผู้ชมฮะตำรวจสนที่กำลัง ยี่สิบ นายนี่
ไปรวบมือปืนที่อยู่ในบัญชีดำของตำรวจคุณผู้ชมลำดับที่ร้อยแปดสิบหก ครับ
ยึดปืนมาได้ห้ากระบอกไปจับกุมตัวเขาตอนที่กำลังจะเข้าสวนยางเลย บีบเข้ามาเลยทุกชุดบีบเข้ามาเลยชาร์จ
นี่คือบ่าวศรีชุมพวงคุณผู้ชมโดนรวบไปแล้วโอ้โหนี่ตำรวจมากันหลายนาย
แล้วคิดดูเข้าสวนยางพกปืนไปด้วยเหน็บเอวไว้เลย

นี่จับหมอบลงกับพื้นนะปืนปืนปืนปืนปืนปืนแล้วก็ยึดปืนมาจากเอวของบ่าวชุมพวงไป
เป็นตำรวจชุดสืบภาคเก้า ส่วนที่กำลังกับภาคแปดครับ
ไปจับกลุ่มบ่าวศรีชุมพวงชื่อจริงคือนิพนธ์ศรีชุมพวงอายุสี่สิบเอ็ดปี
อยู่ในบัญชีดำลำดับที่๑๘๖ครับ
มากบดานอยู่ในบ้านสวนยางพาราที่ตำบลบ้านลำนาวครับอำเภอบางขันที่นครศรีธรรมราช

เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสามกันยายน
ตอนจับกุมเนี่ยบ่าวก็ตอนแรกยังนั่งคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่

แล้วก็ดีนะว่าบ่าวยังไม่ทันชักปืนขึ้นมายิงต่อสู้เนี่ย
ก่อนจะบุกเข้าไปจับกลุ่มตำรวจต้องใช้กระบะโฟวิล
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่กับ มีไม่ต่ำกว่ายี่สิบนายนะ
พร้อมอาวุธครบมือเลยขึ้นไปซ่อนตัวอยู่

อำพรางไว้ขับไปตามเส้นทางสวนยางพาราบนเขาครับ
ไปชาร์จเบาสีชมพูได้สำเร็จ
พอคุมตัวมาได้ก็ไปดูค้นในบ้านหน่อยเจออะไรบ้าง

มีปืนพกสั้นออโตเมติกจุดสี่ห้าหนึ่งกระบอก
มีกระสุนปืนจุดสี่ห้า ยี่สิบเจ็ดนัด

กระสุนจุดสามศูนย์เนี่ยยี่สิบเอ็ดนัด
มีลูกซองยาวเดี่ยวหนึ่งกระบอก

สองกระบอกโอ้โหปืนหลายกระบอกเหลือเกิน
มีกระสุนปืนจุดสองสอง สามสิบนัด
รวมปืนเนี่ยห้ากระบอกกระสุนปืนเจ็ดสิบแปดนัด

ยาบ้าเปียกน้ำเนี่ยสองร้อยสามกรัม

ประวัติโชคโชนคุณผู้ชมโดนโอ้โหมีหมายติดตัวอยู่หกหมายอะ
เคยก่อเหตุฆ่าคนเป็นข่าวมาแล้วที่สงขลาเมื่อปลายปีสองพันห้าร้อย

ครั้งนั้นเนี่ยในจ้างจ้างบ่าวศรีชุมพวง
เพราะว่าตัวในจ้างกับผู้ตายมีปัญหาขัดแย้งเรื่องเงินกู้นอกระบบ

จึงว่าจ้างนายนิพนธ์สองแสนนะ

เป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตโรงงานหาดใหญ่รับเบอร์
เสียชีวิตคาบ้านเลยโอ้โหเล่นกันโหดเหลือเกิน
ตำรวจจับตัวนายนิพนธ์หรือว่าบ่าวสีชมพวง
ส่งโรงพักสะดาวจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุครับ
แล้วก็แจ้งสามข้อหาหนักเลยคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนอันนี้หนักแน่นอน

และพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะนะครับ